คุณผู้ชมครับบ่อน้ำร้างมันก็จะมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม
ถ้าสมมุติว่าเดินไปโดยไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นบ่อน้ำ
ผู้ชายคนนี้สติไม่สมประกอบอายุสี่สิบเก้าปี
เดินไปครับตกพลัวไปอยู่ทั้งคืนฮะ โอ้โห
ปี ปี
ขึ้นมาเราไม่ทันได้ใต้พอดี
หมดเป็น เอาได้ไหมครับ
ความลึกประมาณจะได้ได้บ่
สามเม็ดแล้ว สามเม็ดได้แล้ว โอ้
ใครจะรู้อะน้ำแข็งดอมคุณผู้ชมดูดิ

คือปากใต้ก็จะมีบ่อแบบนี้เยอะนะคุณผู้ชมนะ
ตามหน้าสวนยางตามข้างบ้านตามอะไรอย่างนี้

มันเหมือนเป็นหลุมพรางเหมือนกันนะหลุมดักสัตว์อะไรแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบ่อน้ำร้างนะครับลึกประมาณสามเมตรนะครับ
ปากบ่อเนี่ยนะฮะดูแล้วครับโอ้โหเนี่ย
วัชพืชปกคลุมเต็มไปหมดเลยคล้ายเหมือนที่น้ำแข็งว่าเลย
หลุมพลางดักสัตว์ นะครับแต่เขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอก เออ
แต่ว่าย่ามันขึ้นไม่ได้ใช้แล้วอันนี้อยู่ในสวนยางพารานะครับ
ชาวบ้านตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปีครับผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปีตกลงไป
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนะครับไปแช่น้ำอยู่ก้นบ่อนู้นน่ะนะ
ชาวบ้านก็เอาบันไดหย่อนนะครับเพื่อให้ปีนขึ้นมา
ในเสนอนี่ปรากฏว่าที่ตกลงไปนะเสื้อไม่ได้สวม
นุ่งกางเกงขายาวตัวซีดปากสั่นแล้วหนาวดิ
หนาวช่วงนี้ใต้ฝนตกเยอะนะเริ่มเข้าสู่ฝนของภาคใต้เขาแล้วนะ
นี่แหละครับยืนแช่น้ำตลอดทั้งคืนฮะ
เท่าที่ถามแล้วพอจะจับใจความได้ก็คือพี่เสนอเนี่ยออกมาเดินเล่น
เดินเล่นกลางคืนแล้วตกพลัวลงไปพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่มีใครได้ยินในกลางคืนแล้วนะครับโอ้โห เนี่ยฮะกระทั่งเช้า
ชาวบ้านออกมากรีดยางนะครับเอาวัวมาผูกใครร้องวะเสียงร้องอยู่ไหนวะ
ใครร้องวะเคราะห์ดีคุณเคราะห์ดีอะไรอะคือเมื่อคืนถ้าฝนตกเยอะนะ
ไม่แน่พี่เขาอาจจะจมน้ำอ๋อเออเนอะเออจมน้ำอยู่ในบ่อก็ได้
หลังจากการตรวจสอบก็เห็น ว่าพี่เสนอเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากกำลังพา ผู้คน ที่
ก็ชาวบ้านก็ พากลับ บ้านไปให้ ครอบครัวดูแลต่อไปนะ ครับ เดินตกบ่อ ออก จากที่
ยังไงก็ ถางหน่อยคือธรรมดาเนี่ยเขาก็จะถาง หญ้ากันใน สวนสวน ยางกันแหละ นะครับ นี่แหละครับผู้คนที่ตกบ่อ ตั้งแต่ หนุ่ม
ตรงปากบ่อที่บ่อน้ำล้างไม่ได้ใช้แล้ว
โยนถังเข้าไปไม่รู้ว่าหลายคนทันป่ะแล้วต้องโต ดึงน้ำขึ้นมาทีละถังทีละถังเนี่ย อ๋อ
ตัดย่าปากบ่อหน่อยก็แล้วกัน นะ ค่ะ